ครับมาฟังผลคะแนนของมวยคู่ที่สองครับ คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
กรรมการอำนาจสายฉลาดกรรมการอาวุธสุขมีให้ฝ่ายแดงครับ
กล้ารบ สี่สิบเก้า และฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบแปด ส่วนกรรมการ สัญญา รัตนภัยวงศ์นี่ก็คู่นี้มีดีคนละอย่างนะครับอ่า ครับ
ให้เสมอกัน สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบแปด ครับ สองเสียงเสมอหนึ่งเสียงครับ อ่าความเห็นต่างนะ อ่า

ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นคู่รองของรายการนะครับมวยจังหวะฝีมือเจอกับมวยบู๊ทรหดครับสุดท้ายใครอยู่ใครไปนี่ก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดงไอ้หมัดสลาตันลุยแหลกกระแทกหมัดเขาคือลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรี
ท้าดวลกับฝ่ายน้ำเงินขุนศอกทอร์นาโด
พุ่งปักฟันไม่เลี้ยง เขาคือเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรี ชื่อณัฐพลแสนกล้าอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้วแปดสิบสองครั้งชนะ หกสิบสาม แพ้ สิบแปด เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนการกองอำนาจที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย ชื่อทารินอินทอง อายุ สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ครั้งชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สิบ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเบิกบานลูกเมืองเพชรที่เวทีมวยราชดำเนิน
ว่ากันตามตรงแล้วนะครับมุมแดงนี่สมองมวยยังดีกว่านะครับ

ชื่อชั้นดีกว่าแต่ว่าวันนี้ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ฟอร์มสดนี่ครับ ชนะมารวดเลยครับมาต่อยที่เวทีมวยไทยรัฐกันหลายครั้งแล้วชนะครับชนะมาตลอดครับครับอ่า
ประเภทหนักแรงเลยครับหนักหน่วงรุนแรงครับรายนี้มีเตะขามีต่อยหมัดนะครับวงในนี่ปล้ำตีแข็งแกร่งเลยครับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับ
เป็นน้องชายของเกียงไกรต่อศิลาชัยครับอ่า
สายเลือดดีนะครับ พี่ก็เป็นนักมวยน้องก็เป็นนักมวยครับ ก็อยู่กับ
อะอยู่กับเม็ดพริกต่อศิลาชัยนะครับ
ที่กองบินหนึ่ง จังหวัดนครราชสีมาครับ ซ้อมอยู่ที่นั่นเลยครับ
ขณะที่มุมแดงเนี่ยซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธเลยครับ
หน่อย่านร่มเก้าซอยสิบเก้าทับสองแล้วครับ
มีพี่ต่อมินบุรีครับให้การสนับสนุนอยู่

ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับ ผ่านมวยเกรดเกิดอะไรดีกว่าครับ อ่า
ว่ากันว่าถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างซุปเปอร์แบงค์มรณบัณฑิตเลยนะครับ
วันนี้ไม่รู้แพ้หรือชนะนะครับแต่มีโปรแกรมแล้วครับ

คือไปพลาดโดนนับยกแรกครับพระจันทร์ฉาย

ยอดมวยวันนี้ฟอร์มรูดลงมานะครับ

แต่ต้องไฟล์นี้ต้องผ่านเจ้าเพชรเกียงไกรไปให้ได้ก่อนครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลำน้ำมูลเล็กครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยนะครับ

เดี๋ยวดูครับคาถาของใครจะดีกว่ากัน

มั่นใจแล้วจะเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าครับ

ถึงจะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์

ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวให้เรียนไปนะครับ

แต่วันนี้ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ

รัตนสุบันเดินทางมาถึงแล้วนะครับ

มีนบุรีมวยที่บอกว่าว่ากันว่าชกยากพอสมควร

ศิลาชัยเป็นมวยที่กำลังได้ใจสด

จากมินบุรีคุณโอ๊ตมินบุรี บอกพลิกอีกแล้วคุณปะ เป็นยังไง
คู่ติดเลย
จากนี่ เขามาดู ที่สตูดิโอนะ พลิกอีกแล้วคุณปะเอาอีกแล้วนี่สุสานคนเป็นนั่นแหละ

ก็ถึงบอกว่าศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย

พลิกหมดพลิกตลอด แบโบโบกลับ ที่บ้านแม่เข้าบ้าน

กี่สำนักก็บอกว่าฝ่ายแดงได้เปรียบ อ่าซ้าย
ของหมอด้วง ออกแล้วเนียนด้วย
น้ำเงินเนี่ยรุ่นน้องนะแต่วันนี้ได้สองปอนด์

แต่ว่าดูรูปร่างแล้วมันไม่หนีกันนะ ใช่
น้องชายไอ้เจ้าเกียงไกรต่อศิลาชัยนะ

โอ้โห สมัยธงชัยต่อศิลชัยเห็นไหม
เออเตะตีเล็กเป็นไง

ต้นเนี่ยกางเกงสีแดงนี่ไว้

ลีลาสายตาเชิงมวยต่างนี่

อันนี้เราไม่ต้องดูฟอร์มแดงต้องดูน้ำเงินจะจะทำ
อ้าวแม่พุ่งปุ๊บมาเลย

นับไปสิยุ่งเลย ดูอะไร

ยังดีนะเนี่ยเป็นต้นยกหนึ่งเท่านั้นนะ

มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะมันมีมวยแบร์มวยโบนะ
แบโบโบสลบชัยเยอะเลยล่ะครับ
นี่หลายเยอะหลายคู่ต่อหลายคู่ยัง

รุ่นน้องก็จริงนะแต่ว่าขยับขู่เข้าหารุ่นพี่

ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีเลย
ชื่อมวยต่างในฝ่ายแดงผ่านมาได้เปรียบนะ
ดูลักษณะตั้งใจออกหมัดด้วยนะวันนี้น้ำเงิน

แต่ถ้าออกหมัดอย่างเดียวต้องระวังแข้งลำน้ำมูลเล็กด้วยนะครับ

เกี่ยวซ้าย ลำน้ำมูลเล็ก
ขยับออกตาคอยดูตลอดนะ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงธนจันทร์นะครับ

ไม่ต้องมาดูใจไม่ต้องมาอ่านเชิงกันเลย

ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมายกแรก

มัดขวาแต่ดีไม่ไม่โดนนับ
มัดขวาไป เนี่ยดูอีกทีครับอุ้ยเหมือนโดนตบบ้องหูพี่ชัยที่กก ล้มทั้ง

ประมาทนี่ถึงกับตายได้ครับ

บาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางนะครับ

ยกแรกโดนเข้าไปเต็มขมับล้มทั้งยืนเลยนะครับ

เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย

จะสร้างความลำบากใจให้แดงได้ไหม

เป็นทรงที่ชกของลำน้ำมูลเล็ก

น้ำเงินต้องเปิดเกมนะครับถ้าอยู่ห่างนี่ลำบาก อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องติดในเข้าไปครับมีหมัด
นี่วงนอกล้วนซ้าย

แข้งขวาเตะ

ลำน้ำมูลเล็กลำน้ำมูลเล็ก
นี่เป็นมวยที่แข้งซ้ายจัดจ้าน

แต่น้ำเงินวันนี้เน้นหมัดเหมือนกันนะ
ถ้าเน้นหมัดอย่างเดียวนี่ลำบากครับซ้ายมาอีกแล้วเนี่ย
ไปเอาแบบเถิดเทิงเลยนะครับ

ต้องวนออกไปเรื่อยครับลำน้ำมูลเล็ก
ดันไปดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย
ดันออกแล้วจะวางแข้ง อืมดันแล้วก็วางแข้งซ้าย ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าเท่านั้นเองอะวันเนี้ย เท่าไหร่นะ
มีเขี่ยล่าง มีศอกมาเสริม
เดี๋ยวพลาดอีกโดนอีกนะครับลำน้ำมูลเล็กนี่ต้องระวังด้วยนะท่อนบนแม่
ดูเกมของไอ้เจ้ามันมันมั่นใจเหลือเกินนะ เพชรเกรียงไกร ขยับอะ มันขยับมันได้ใจเหลือเกิน
แต่ถ้ารับซ้ายนี่รับเยอะๆๆนี่จะเดินได้ตลอดหรือเปล่าต้องบังหน่อย
ลำน้ำมูลเล็กเองก็ต้องระวังหมัดด้วยนะครับ

ตีหน้าขา

ลักษณะยืดเยื้อพี่ป่าคู่นี้ดูแล้วยืดเยื้อแน่นอน

เป็นมวยที่มีแข้งซ้ายอันตรายในฝ่ายแดง

ถ้าถ้าซ้ายจริงๆแต่อดีตก็ต้องนุ่น
นั่นซ้ายอย่างเดียวเลยซ้ายธรรมชาติ

หมัดต้องระวังด้วยนะครับลำน้ำมูลเล็ก

โยกขยับโยกขยับแล้วซ้ายเตะ
ใส่กายแบบนี้การหล่นนิดนึงกับก้านคอทันที
ไม่ได้ต้องมันอันตรายทุกลูกทุกเม็ดนะนะ ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วสองยกโอ้ลำน้ำมูลนี่สาดแข้งซ้ายยาวเข้าลำตัว โอ้โหนี่เต็มเต็มเลย ครับ เพชรเกรียงไกรก็เข้าหาสับศอกแรก ครับ นี่ต่อยลำตัวเข้าไปต่อยบนล่างสลับ

เพชรเกรียงไกรเองพยายามเดินบวกหมัดบวกศอกนะ

พยายามวนออกแล้วก็มีแข้งซ้ายเลยครับ

ฝีมือกับอาวุธรุนแรงน้ำเงินนี่ฟอร์มสดขึ้นมาครับ
ต้น ครับ ต้นต้นเขาบอกให้บูน้ำเงินครับวัดชั้น วัดชั้นครับ
ไปปลายบอกให้ดูแดง ยกสามดูใครเอ้าติดตามครับ
ก็ต้องดูบนเวทีแล้วครับยกสามกางเกงสีแดง ลำน้ำมูลเล็กน้ำเงิน
เพชรเกียงไกรครับต้องเปิดเกมอย่างเดียวครับ
และที่สำคัญที่สุดวันนี้ขวาทั้งแถบเลยเพชรเกียงไก่เอาอยู่หรือเปล่า
ยกแรกได้ต่อยเต็มขมับครับ เอาหมัดใหม่แล้วเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย
พลาดไม่ได้ครับนิดเดียวเพราะฉะนั้นแข้งซ้ายนี่ต้องเอาให้อยู่นะครับ
มัดขวาอันตรายมาก ต้องระวังหมัดแล้วครับไอ้เจ้าลำมูเล็ก
มาเน้นหมัดอย่างเดียวเจาะยาง ระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบน
เปิดเกมตลอดไม่มีการมารอครับเพชรเกียงไก่
ช้าไม่ได้แล้วอะช้านี่เห็นเลยครับข้างนอกนี่กางเกงสีแดงได้เปรียบ
เอาเริ่มเฮแรงนะครับยอดมวยไทยรัฐนะครับ
อย่างที่บอกมีพลิกตลอดโอ้โหแข้งซ้ายลูกนี้เต็มเต็ม
คืนมาได้อีกหนึ่งแล้วต้องระวังหมัดอย่างเดียวนะครับ
เข่านี่ไม่เท่าไหร่แต่หมัดกระสอบนี่น่ากลัวจริง
พยายามจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ลงเดินเจอซ้ายซ้ายติดแทงด้วยซ้าย
ต้องเดินไวแล้วครับเพชรเกรียงไกร มารอเฉยไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ต้องเปิดเกมครับแล้วต้องมีลูกหนักด้วยนะ
แม่แต่ขยับดูมั่นใจนะเพชรเกียงไกรอะ
หมัดมาอีกแล้วแม่ลำน้ำมูลวันนี้ เห็นหมัดทำท่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
ดูแกว่งๆไปนิดนึงออกขวานานๆจะออกสักทีไล่แขนจับใน ล็อก

อืมแม่สองปอนด์นี่มีผลหรือ เปล่านี่ มีคำถามเลยนะครับ อ่า
เหลี่ยมสวยครับลูกนี้แม่ต้นมาน่ากลัวเลย

เกี่ยวแล้วคืนแม่คืนไม่ทันซ้าย

ต้องไล่แขนแม่น้ำเงินจับได้ครับ

ไอ้พวกนี้มันถนัดมันเก่งไอ้ลูกที่ทำเขาล้มเนี่ยนะไอ้เชือกผูกลำน้ำมูลเนี่ย

จับแล้วเกี่ยวล้มเกี่ยวล้มมาได้สวยงามเลยไง
ออกออก ออก ลีลา ออก ได้ อาการอะ

อย่าไปหลงนะครับน้ำเงินเพชรเกียงไกรอยู่ห่างไม่ได้
อยู่ห่างจะเกิดอาการแบบนี้ทันทีเนี่ย
อยู่ต้องติดในอย่างเดียวครับหมัดกับศอก
พออยู่นอกนี่กางเกงสีแดงนี่เห็นเลยออกอาวุธมา
เกี่ยวหักล้มทั้งยืนมวยไอคิวก็แบบนี้แหละครับ
มันตีแล้วกันตีแล้วคาทำไม่ได้นะเพชรเกรียงไกร
ตบออกข้างนิดหนึ่งวางขวา
เหลี่ยมเหลือเกินเหลี่ยมเหลือร้าย

ยังมาติดเดินอย่างเดียว

เกี่ยวลงลงไม่ลงลงไม่ลงแล้วแทงคืน
ไม่ได้จับไม่จับปั๊บมันกันเลยนะ
คาเลยตีแล้วคาบังเอาไว้แบบนี้
เพชรเกรียงไกรแก้หน่อย หมดยกสามแหมเวลาเดินเร็วจริงๆ รองผู้เอกเราผ่านมาแล้วสามยกนะครับภาพช้ายกที่สามโหทางชาติเพชรเกรียง
ไกรนี่เดินไล่เข้าหาเลยครับ พยายามเตะขา ต่อยหมัด โดนทางด้านลำน้ำมูลเล็กเนี่ยหวดแข้งซ้ายเข้าลำตัว หวดเข้าไปโอ้โห หนัก ครับ ครับ แหมลำน้ำมูลเล็กพอเริ่มฉายแล้ว เพชรเกรียงไกร
จะเข้าไม่ติดนี่พี่ชัย เออ เออ โอ้ พอ ตั้งตั้งลำได้ปุ๊บออกเหลี่ยมแล้วออกเหลี่ยมออก ไอ คิว แล้ว โชว์แข้งโชว์หมัดจับ

แต่ว่าแม่ยกนี้เพชรเกียงไกร
ต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้เลยครับ

คุณหมอมาเข็มใหญ่เลยหนึ่งแสนบาท
โปรดฟังอีกครั้งอาชีพน้ำเงินหนึ่งแสนบาท

ทำให้กางเกงสีน้ำเงินนี่พอวงแข้งเลย

ระวังหมัดอย่างเดียวแล้วครับแดงตอนนี้

เพราะมันมีอาวุธที่สามารถทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้

ถ้าชนะนะเจ้าเพชรเกียงไกรรับไปเลย

มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่คือยอดมวยไทยรัฐ
อย่ายุบนะอย่ายุบนะ

ยี่สิบเอ็ด นี่ดิซ้ายมันออกมาแล้วมันเตะดิ
เข้าทุกเม็ดนี่อย่างนี้มันกันยากเลย

เสียงเฮเริ่มมา ดัน

เปลี่ยนยุทธวิธีมาพอยกนี้พอติดในได้เสียงเฮดังเลย

ขวาตีเอาเริ่มแรงขึ้นมานี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่คือยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหหายใจไม่ทันเลยแล้วครับลำน้ำมูลเล็ก
ความวุ่นวายทำท่าจะเกิดขึ้นที่สตูดิโออีกแล้วนี่
เป็นไปได้ซ้ายเตะแล้วคาแบบเนี้ยคาเอาไว้นี่แม่

มันลูกถนัดจริงเลยเอาซ้ายมาอีกแล้วเนี่ยเตะแล้วคาแบบนี้ต้องระวังหมัดบนด้วย

เสียงเริ่มดังแล้วในเวทีตอนนี้ต้องไวครับเพชรเกรียงไกร
ไล่แขนอ้าวไอ้ลำน้ำมูลไล่แขนเดินไว้ทีมงานสั่งเดิน
ซ้ายเตะมันถึงตัวอย่างเดียวตอนนี้ ขวาตี อ่า อืมหายใจลดต้นคอไว้ก่อน
เอาว่าลุ้นมาซ้ายตีเบาๆมันกันเหลี่ยมไปเรื่อยนะ
ถีบซ้ายยันเอาไว้ก่อนไม่ให้เข้าใกล้แล้ว
ยังยังมีเฮยังมีเฮอยู่ ในช่วงปลายยกเสียงเฮยังมี

ซ้ายไหมซ้าย ซ้าย ซ้าย
กันแข้งซ้ายไม่ได้นะ บังไม่อยู่
ขวาตีซ้ายตีซ้ายตีเอายังตีอยู่นะเพชรเกรียงไกร
ขวาตีเอาว่ายังไงปลายยกซ้ายตีเอาเร่งได้ไม่ได้เร่งได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้
ขวาตีเอานิ่งนิ่งเฉยนะนิ่งเฉยนะ
แต่อย่าลืมนะน้ำเงินนี่มีหมัดค้ำไว้ด้วยนะถึงจะไม่ได้นับก็ยังได้อาการนะ
อยู่ที่กรรมการสามคนโอ้โหจะโดนแข้งนี้เข้าไปฝังในเลยดิโดน
โอ้โหโดนโดนเข่าเข้าไปเมื่อสักครู่ เนี่ย
นอกกับในนะยังต้องเดินตลอดเดินไม่หยุด
เพชรเกียงไกรยังพอมีเสียงเชียร์กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีสตูดิโออยู่
ไปโดนอย่างนี้มันพอทำทำทำมาแล้วมาโดนอย่างนี้เข้าไปอีกต้องเริ่มใหม่อีก
โอ้โหเสียจังหวะเลยลูกนี้ เสียเวไปหน่อย เสียหายเลยนะ

ครับมวยกับรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วสี่ยก
ทางเพชรเกียงไกรนี่ได้ยามานี่เร่งเครื่องต้นยกเลยมันน่ากลัวเลย

ครับเดินเข้าหานี่เตะขวาต่อยหมัดเรียกเสียงเฮลั่น
แต่ปลายยกนี่มาไม่สวยโดนฆ่า โอ้หักเหลี่ยม อ่า

แม่โดนมากๆนี่ อย่าไปท้อนะท้อไม่ได้นะพี่ชัยนะ ครับ

อีกสามนาที มีมีทุกวินาทีครับมีลุ้นตลอดถ้าเราไม่ท้อนะครับ

เอ้า เหลืออีกสามนาทีครับตามต่อ
จะฝ่าแข้งซ้ายเข้าไป ต่อยได้หรือเปล่าครับทางเพชรเกรียงไกร
เพราะตอนนี้แดงนี่วนแล้ววนแล้วบังแล้วโต้แล้ว
ต้นยกสี่มาได้แรงหัวน้ำเข้ามาดูน่ากลัวเลยหนึ่งนาทีแรก
มวยมันแก้แข้งซ้ายไม่ได้นะ
มันผ่านไม่ได้ไงพอเข้าไปมันโดนแข้งซ้ายแล้วพะวงอะ

ลำน้ำมูลเล็กตัวนี้นี่เป็นมวยที่แข้งซ้ายจัดจ้านมาก
ร่างกายดีนี่ น่ากลัวจริงนะลำน้ำมูลเล็ก
แข้งซ้ายนี่เชื่อหนมกินได้เลย
เห็นมีทางด้านบริษัทวันทรงชัยในวางโปรแกรมไว้แล้วนะ

นี่คือหมายถึงว่าลำน้ำมูลเล็กนะ

ตัวชนะวันนี้โชว์สวยด้วยนะ ต้นดูน่ากลัวไปนิดนึง
แข้งซ้ายเตะได้ตลอด แล้วมันเพชรเกรียงไกรก็พยายามเต็มที่นะ

และยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันเนี่ยประเภทฟอร์มดีๆ สี่ห้า ครั้งมาเนี่ย
ส่วนมากจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่อยู่เรื่อยเลยนะ
ส่วนมากจะมาเสียสถิติมาเสียโปรไฟล์ในศึกยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ
แบโบขึ้นมานี่เรียบร้อยมาเยอะแล้ว

ยกสุดท้ายลำน้ำมูลเล็กวนออกซ้าย

ท่านผู้ชมครับจบรายการแล้ว

สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง

ร้องได้ให้บุญเวลาห้าโมงเย็น

หลังจากจบทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ติดตามทางไทยรัฐยูทูปแชนแนลได้ต่อ

เลย สองยกแดงก็ยังคุมคุมอยู่ด้วย

ทำไม่ได้ ประคอง

วนแล้ว วนออกขวาตัวเอง

เพชรเกรียงไกร หมดยกสุด
หมดยกครับ ท่านผู้ชม

ผู้ชนะครับกางเกงสีแดง

เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ